ช่วงนี้ที่ฉันเห็นคุณสืบสกุลไปฟิตเน็ต

จะพาคุณสืบสกุลคุณผู้ชมไปเสริมโปรตีน
ทำให้ฟิตปังปีหนึ่งมีครั้งเดียวด้วยนะคุณสืบสกุล

ในนั้นน่ะแงะแกะบิออกมา
มันมีด้วงขี้ควาย

แต่ข้างในนั้นมันเป็นด้วงตัวเบล่มที่กินได้

ปึงปังนะคุณกินจะรู้สึกเหมือนอายุยี่สิบห้าอีกครั้ง

นี่โอ้โหตัวมันใหญ่นะ
เนี่ยค่ะ คุณผู้ชม โปรตีนหนักมากเนี่ย
ต้องบอกก่อนแมลงขี้เบ้าเนี่ยจะมุดเข้าไปอยู่ในกอง
กองขี้วัวขี้ควายแล้วก็ขุดรูอยู่ใต้กองขี้วัวขี้ควายนั่นน่ะ
ลึกลงไปในดินแบบประมาณฟุตนึงอะค่ะไม้บรรทัดนึงอะ

ใช่แล้วเนี่ยคือจะเห็นนะว่าพอมันไปวางไข่ในแบบขี้ควายแล้ว
ข้างในมันออกมาเป็นตัวใหญ่ขนาดนี้
ช่วงเดือนนี้แหละคุณมีนาเมษาเนี่ย
ชาวบ้านเขาจะไปขุดเอาตัวอ่อนมาทำเป็นอาหารทำอะไรได้บ้าง

ใช่ฮะเขาบอกอีตัวแมงขี้เบ้าเนี่ยนะคุณนะ
เวลาเขาเอาไปวางไข่แบบนี้เขาจะไปขุดขี้ควายอะไรแบบนี้ใช่ไหม

แล้วเขาก็จะปั้นปั้นปั้นปั้นปั้นไปปั้นมา
มันก็เลยเป็นลูกกลมแบบนี้ไง
ปั้นอยู่หลายรอบนะกว่าจะได้กลมแบบนี้
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยเมนูที่ดิฉันบอกเมื่อกี้นะ
นอกจากไปแกงใส่ผักแล้วใช่ไหมเอาไปทอดก็ได้
กินกับแกล้มแกล้มเหล้านะบำรุงร่างกายให้ฟิตปังเลย
นี่คือโปรตีนแบบขนาดแท้ชั้นเยี่ยมเลยค่ะ
แล้วถ้าเกิดคนรุ่นใหม่เอาจริงเขาก็จะไม่รู้จักกันแล้วอะ
ด้วงขี้ควายจากอะไรนะลูกขี้เบ้าเนี่ยค่ะ
ใช่ฮะ

แล้วก็วางไข่ที่ขี้ควายนะครับที่ขี้ควาย
แล้วก็ตัวปู้ก็จะออกไปตายนะครับ
แล้วก็เหลือตัวแม่มันตัวแม่
อยู่กับลูกนะครับวางไข่เรียบร้อยแล้วครับ
แต่ว่า แม่มันนะครับจะทำ ทำ กิ้งลูกนะครับ
กิ้งกิ้งไอ้หน่วยเนี่ยนะครับลูกของตีวางไข่นะครับ
กิ่งไปกิ่งมา พอได้ทุกๆวันนะครับ
ทำทุกๆวันแต่ว่า หลายวันมาก็เป็นลูกใหญ่อย่างนี้นะครับ

เนี่ยมันกิ้งจนเต็มหน่วยแบบนี้
เต็มหน่วยก็คือเต็มกลมแบบนี้นะฮะ ใช่
ตรงข้ามแม่สายลูกหนึ่งก็จะลูกละห้าบาทก็มีนะ
บาทก็มีแล้วก็เก็บเอาไว้หน่อยเหมือนกับเก็บเอาไว้สักสิบกว่าวันนะคะ
หลังจากนั้นนะตัวอ่อนตัวอ่อนมันก็จะแบบเขาเรียกว่าพวกมันจะมีขี้ในตัวมันใช่ไหม
มันก็จะคลายออกให้หมดก่อนแล้วถึงมาทำอาหารได้
เพราะว่าอะไรล่ะเวลาที่มันอยู่ในขี้เบ้าแบบนี้มันก็จะกินขี้ควายเป็นอาหาร
ทีนี้เราก็เลยต้องรอให้ตัวอ่อนมันคลายมันคลายออกมาให้หมดก่อน
นี่แหละเป็นวงจรชีวิตของมันปกติ
คุณสืบสกุลค่ะ อกไก่ปั่นไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้วมาอันนี้ก่อนครับ
อันนี้แหละด้วงขี้เบ้าเนี่ยนะ ใช่
มันเริ่มกินตัวเดียวก็น่าจะอิ่มได้นะ ตัวมันเริ่มเลยนะฮะ